ประตูบ้านผมทำไมอะ ทำประตูบ้านผมทำไมอะ ก็มา

ในเสียงทะเลาะในเสียงโวยวาย

ร้องไห้อยู่ข้างหลัง

นั่นคือลูกของคนทั้งคู่นะคะที่ต้องยืนดูพ่อแม่ทะเลาะกัน
ใช้ความรุนแรงกันต่อหน้าเด็กอะค่ะ
ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกกรณี
หน้าเด็กยังก้าวร้าวจะใช้ท่อเหล็กตีเลยเหรอ
ฝากสื่อสังคมช่วยตรวจสอบและแก้ไขปัญหาด้วย

เธอถูกอดีตสามีที่เป็นถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดจันทบุรี

ทุ่มเก้าอี้เหล็กใส่ขณะเธอไปรับลูกกลับบ้าน
เธอก็เลยหนีไปที่รถแล้วเอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปไว้
ก่อนหน้านี้เธอบอกเคยร้องเรียนต้นสังกัดและแจ้งความหลายครั้ง

เกรงความปลอดภัยเพราะบ้านคู่กรณีก่อกวนเธอ
แม่เธอล้มป่วยรุนแรงจนลูกต้องย้ายโรงเรียน
เธอเลยบอกว่าอยากขอความช่วยเหลือนี่ค่ะ
โชว์ร่องรอยบาดแผลที่เป็นรอยฟกช้ำค่ะ
ที่เธออ้างบอกว่าอดีตสามีทำร้ายร่างกายเธอนี่เห็นไหมคะ
เราไปคุยกับเธอนะคะเธออายุสี่สิบสามปีวันนี้ไปแจ้งความ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอไปรับลูกที่บ้านของอดีตสามีเพราะลูกบอกว่าอยากกลับบ้าน
พอเข้าไปถึงก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปเลย
งงเหมือนกันที่อดีตสามีมีพฤติกรรมแบบนี้ทำร้ายเธอต่อหน้าลูกได้ยังไง
ทำไมคนเป็นพ่อถึงทำร้ายคนเป็นแม่ต่อหน้าลูกแท้
บอกว่าอยากให้ต้นสังกัดดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วก็อยากจะแจ้งความเพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายด้วยเหมือนกันค่ะ
ประสงค์คือเราต้องการไปรับลูกกลับเพราะลูกร้องไห้ลูกอยากกลับบ้าน
คือเราต้องการที่จะรับลูกกลับแค่นั้นเพราะว่าน้องเขาอยากกลับ
แต่พอไปถึงเราก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
เราก็รู้สึกว่ามันไม่เกิดความปลอดภัยในชีวิต
แล้วก็ เรามองว่าการศึกษาระดับนั้นอะมันควรจะคุยกันดีๆได้
แน่นอนว่าเรื่องมาแบบนี้เราก็ต้องฟังความทั้งสองด้านนะคะ
ว่าเรื่องราวก่อนเกิดคลิปหลังเกิดคลิปเบื้องลึกเบื้องหลังมีอะไรไหม
เราไปคุยกับฝ่ายชายนะคะที่ว่าเป็นอดีตสามีค่ะ
ที่ถูกกล่าวอ้างว่าไปทำร้ายร่างกายที่ว่าเป็นรองศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยดังนะคะ
เขาบอกว่าเขาเคยใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้หญิงคนนี้

มันไปต่อไม่ได้ก็เลยต้องแยกทางกัน
และมีการฟ้องร้องกันด้วยนะคะเรื่องการเลี้ยงดูบุตรจนต้องขึ้นศาล
ครั้งแรกสารตัดสินให้ฝ่ายชายเนี่ยได้อยู่กับลูกอาทิตย์ละสองวัน
ก็คือเย็นวันศุกร์จนถึงเย็นวันอาทิตย์
แต่ต่อมาฝ่ายหญิงไม่ยอมให้ไปรับลูกเลย
พาลูกหนีเขาด้วยเขาเลยต้องไปขอฟ้องยื่นอุทธรณ์ต่อสาร
ครั้งนี้สารให้รับรองเป็นพ่อของลูกโดยถูกต้อง
และอนุญาตให้รับลูกมาเลี้ยงได้เนี่ยหนึ่งอาทิตย์เต็มเลยคือเจ็ดวัน
สลับกับคนเป็นแม่คนละหนึ่งอาทิตย์
อาทิตย์ที่หนึ่งลูกอยู่กับแม่เจ็ดวัน
อาทิตย์ที่สองลูกอยู่กับพ่ออีกเจ็ดวัน
และอาทิตย์ที่สามกลับมาอยู่กับแม่อีกเจ็ดวันแบบนั้นนะคะ

ที่อดีตภรรยาเนี่ยขอให้ลูกไปอยู่เป็นพิเศษ
เกินเจ็ดวันเนื่องจากตรงกับเทศกาล

งั้นขอลูกมาอยู่พิเศษต่อหน่อยได้ไหม

มันเกิดขึ้นค่ำวันเสาร์คือเมื่อวานนี้
ก็ยังไม่ถึงวันเย็นวันอาทิตย์เลย

อดีตภรรยาบุกมาที่บ้านเขา

ส่วนที่มากล่าวหาว่าครอบครัวเขาไปก่อกวน
แม่ของอดีตภรรยาล้มป่วยรุนแรงอะไรเนี่ย

เขาก็ถ่ายรูปไว้เก็บเป็นหลักฐานแล้ว
แล้วเรื่องนี้ก็จบในกระบวนการศาลแล้ว

กับเขาไปตั้งแต่ตอนลูกอยู่ในท้องได้สี่เดือน

ไปเที่ยวเหรอครับ ตอนนี้ยังคบกันอยู่ ครับ ก็ดูดู
ใครเขาเป็นคนเริ่มแล้วครับผมอยู่บ้านของผมเฉยนะยังไม่ได้ถึงคิวที่คุณ

ไปรับวันจันทร์ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเขาก็ละเมิดแล้ว เขาก็
เคยเชิญฝ่ายหญิงมาสอบถามเพื่อให้ทราบข้อเท็จจริงแล้วด้วย

ก็เรียกมาสอบแล้วก็ไม่พบความผิดเพราะมันเป็นเหตุในครอบครัว
จริงแล้วการร้องเรียนเนี่ยต้องมีลายลักษณ์อักษร
แต่เมื่อไม่มีรายลักษรมหาวิทยาลัยก็ดำเนินการ

แล้วก็เชิญให้มาให้ข้อมูลอีกครั้งก็ไม่มา
เมื่อไม่มาอย่างนี้เราก็ไม่มีหลักฐาน
เมืองต้นตอนนี้ก็เห็นบอกว่ามีการส่งเรื่องร้องเรียนทั้งหมด
ให้กับฝ่ายกฎหมายของมหาวิทยาลัยดำเนินการแล้วนะคะ
และมีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้โดยด่วน
โดยมีกำหนดให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวัน
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลย
ซึ่งส่วนใหญ่ไปในทิศทางเดียวกันก็คือว่า
ผู้ใหญ่ทะเลาะกันแต่กรรมมาตกที่เด็ก
สิ่งที่ลูกต้องเห็นคือพ่อแม่ทะเลาะกัน
พ่อแม่ใช้ความรุนแรงมีการฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาล

ความทรงจำที่เขามีต่อพ่อต่อแม่ต่อครอบครัวเนี่ย